คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีแรงงานไทยที่ไปทำงานในพื้นที่สู้รบ
อิสราเอลและกลุ่มฮามาสเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นกลุ่มที่สามนะคะ
เก้าสิบ คนค่ะในจำนวนนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขามีคนที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจ
ที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าภาพมันยังติดตาอยู่เลย
สงครามภาพความรุนแรงคนบาดเจ็บคนเสียชีวิต
โดยเฉพาะเพื่อนแรงงานชาวไทยด้วยกัน
คือเช้าวันนี้ประมาณสักตีห้าครึ่งนะคะ
บินตรงมาจากดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
นำคนไทยกลับมาเป็นเที่ยวบินพิเศษ
ตามรัฐบาลได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงคมนาคมกระทรวงกลาโหมประสานงานกัน
แตะรันเวย์ท่ากาศยานานาชาติอุตภเปาในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลกลับมาพร้อมเที่ยวบินนี้ เก้าสิบ คนค่ะ
ทางกองทัพเรือเตรียมอาหารเอาไว้ให้นะคะ
กระเพราไก่ไข่ดาวไก่ทอดน้ำส้มคันขนมไทย
เป็นอาหารเช้ามื้อแรกเมื่อมาถึงเมืองไทยค่ะ
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราได้คุยกับคุณนัทธพงศ์ดวงจันทร์
แรงงานไทยชาวอุดรธานีซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องให้นั่งวิวแชร์แบบนี้ค่ะลงมาจากเครื่องบิน
โดนสะเก็ดระเบิดครับแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าไปทำงานเป็นลูกจ้างทำสวนเกษตร
หมู่บ้านติดกับฉนวนกาซ่าเลยในพื้นที่ที่เขาไปทำงานนะคะ
มีเพื่อนคนไทยอีกประมาณสักสิบคน
ทำงานได้สี่ปียังเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียว
ช่วงเช้าเจ็ดตุลาคมตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
ได้ยินเสียงระเบิดได้ยินเสียงปืน

แต่สุดท้ายตัวเองโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาขวาสองจุดนะคะ
ก็เลยต้องหนีออกจากพื้นที่ไปอยู่ในบังเกอร์ด้วยความระมัดระวัง
เพื่อนแรงงานบางคนก็นู่นวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าป่าไปเลยค่ะ
ทีนี้เขาก็บาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิด
ต้องทนนะทนอยู่สักสองวันนะคะ
กว่าจะมีทหารเข้าไปให้การช่วยเหลือ
ไหมพี่ที่นู่น น่าจะหลายคนอยู่ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง

เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเพิ่มเติมนะคะว่าตอนที่ระเบิดตกลงมากลางสวนที่ทำงานกันอยู่อะค่ะ
มีเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตไปหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
แล้วสิ่งที่เห็นคือเพื่อนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
อยู่ห่างกันแค่เนี้ยไม่ถึงสิบเมตรก็ต้องหมอบคลานหนีตายกันไป
คือทางโรงพยาบาลบ้านฉางก็ทำแผลให้กับคุณนัทพงศ์คนเจ็บ
ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่เอาแล้วจะไม่กลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้ว
ทีนี้ก็มีกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ตรวจสอบแรงงานทั้งหมดที่เดินทางกลับมา
ตัวคุณนัทพงศ์ที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้เจอกับครอบครัว
ไปดูภาพที่ต้องโอ้โหกอดกันกับครอบครัวน้ำตาซึมกันเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะทางผู้มนุยการท่ากาศยานอุตภัวพลเรือเอก

บอกว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีกำชับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ระดมสรรพกำลังยุทธโปรกรณ์
เข้าไปช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล
ที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทย
จะเข้าไปให้การช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะคะ
ที่บินตรงมาจากดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
มาลงที่สนามบินอุตภัวทุกวัน

ก็ประสานเพื่อความสะดวกในการรองรับแรงงานไทยจากอิสราเอลด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะเวลานี้นะคะคุณผู้ชม
มีแรงงานไทยที่มีความประสงค์จะกลับเมืองไทยประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน
คาดว่าน่าจะทยอยเดินทางกลับมาวันเว้นวันโดยเฉลี่ยนะคะน่าจะวันเว้นวัน
ก็รัฐบาลสั่งการให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันในการช่วยเหลือแรงงานไทย
ให้เดินทางกลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยค่ะ